คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ถ้าพูดไปแล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะนับว่าเป็นปีที่สาหัสสากันมากเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าเจ็บจนเจ๊งกันเลยทีเดียว และที่เจ๊งนะคะก็เจ๊งไปไม่น้อยค่ะ
ซึ่งสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ผ่านมาจนถึงกลางเดือนที่สามแล้ว
หากจะถามว่าเอ๊ะผลพวงที่จะต่อเนื่องจากภาพที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น
เพราะมันมีมาตั้งแต่ช่วง สองถึงสาม ปีก่อนค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นนะคะ
หรือไม่ใช่การทำงานแบบ full time อย่างที่เราคุ้นเคยกันคือ แปด ชั่วโมง แต่เป็นแบบ part time ค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะก็อาจจะเป็นตำแหน่งชั่วคราว หรือมีการรับจ้างแบบอิสระค่ะ เหมาเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไป แน่นอนค่ะ
ไม่มีการกำหนดขอบเขตของตำแหน่งแล้วก็ประเภทงานที่ทำนะคะ ทำได้หมดเลยค่ะ แต่ครั้งคราวเท่านั้นเอง
แต่งานที่ได้นะคะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงค่ะหรือมากกว่าการจ้างงานแบบเต็มเวลาด้วย
ทำให้เร่งการเติบโตอย่างรวดเร็วในปีนี้ค่ะ ถามว่าเพราะอะไร
เวลานี้ค่ะยังอยู่ในช่วงของสังคมผู้สูงอายุ
คนมีอายุยืนขึ้นนะคะแต่กลับยังมีแรงที่จะทำงานค่ะ
ซึ่งถ้าจะเห็นภาพมากที่สุดนะคะก็คงเป็นที่อเมริกาค่ะ
ที่เศรษฐกิจแบบกิ๊กๆนะคะดำเนินไปได้ด้วยดี ซึ่งจากตัวเลขค่ะ
พบว่าประชากรกว่า หนึ่งในสามนะคะ พร้อมสำหรับการเป็นกิ๊กแล้วค่ะ
โดยผู้เชี่ยวชาญค่ะคาดการณ์ว่าปีนี้นะคะ
จะมีคนเป็นกิ๊กเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและเป็นไปได้มากค่ะว่า
กิ๊กเหล่านี้จะเป็นแรงงานพาร์ทไทม์แล้วก็ทำงานจากบ้านนะคะ
การที่นายจ้างค่ะไม่สามารถหาเงินมาจ่ายลูกจ้างเต็มเวลาได้อย่างเพียงพอค่ะ
ดังนั้นค่ะ นี่เลยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ในเวลานี้ของพวกเขาค่ะกับการเลือกจ้างงานพาร์ทไทม์
หรือลูกจ้างชั่วคราวค่ะเพื่อมาดูแลงานในช่วงยุ่ง
หรือโปรเจกต์พิเศษเป็นครั้งๆไปค่ะ หลังจากการแพร่ระบาดโควิด
สิ้นสุดลงนะคะ นายจ้างค่ะจึงจำเป็นจะต้องวางแผนสำหรับ
การเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงานค่ะ ที่หนึ่งในนั้นก็คือ
เหมือนกับกรณีอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็เพราะนะคะ
มีโอกาสพัฒนาในสายอาชีพตัวเองได้ยากลำบากขึ้นค่ะ
นับตั้งแต่ลูกจ้างชั่วคราวนะคะมีค่าแรงถูกลงอีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นค่ะ
พร้อมทำงานทุกสถานการณ์ ในส่วนตัวกิ๊กเองค่ะ
ก็มีความลำบากเช่นกันเพราะความยืดหยุ่นในการทำงานนี้นะคะ
นะคะรูปแบบการนอนรวมถึงกิจกรรมในชีวิตประจำวันนั้น
พังทลายลงได้ค่ะ พูดง่ายๆนะคะว่า
เพราะเป็นกิ๊กค่ะเลยต้องใช้ความสามารถของการเป็นกิ๊กตลอดเวลา
ตามแต่ใจนายจ้างจะสั่งมานั่นเองค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็คือในยุคที่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี้นะคะ
ทำให้คนเป็นกิ๊กกันมากขึ้น นั่นก็ย่อมนำไปสู่การแข่งขันค่ะที่ดุเดือดกว่าเดิม
เพราะนายจ้างค่ะสามารถมองหากิ๊กใหม่ๆได้เสมอ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการประกันการเลิกจ้างไม่ครอบคลุมกิ๊กค่ะ
รวมถึงความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะที่จะทำให้มีเงินประจำ
ผลประโยชน์เช่นเงินเกษียณ ไม่ได้รับอีกต่อไปค่ะ
อาจจะทำให้การติดต่อธุรกิจแล้วก็ความสัมพันธ์ในระยะยาว
ระหว่างนายจ้างแรงงานแล้วก็ลูกค้าถูกกาซ้อลงได้ค่ะ
รวมถึงอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนระยะยาวด้วยค่ะ
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์